เข้าแล้วครับลุงพลคดีแรกกับการครอบครองไม้ห่วงห้าม
ก็คือมะคาแต่จริงแล้ววันนี้ลุงพลต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
แต่ว่าทนายทนายตั้มขอเลื่อนก่อนยังไปไม่ทันขอเป็นวันพรุ่งนี้
แต่หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวสิบห้ากุมภาพันธ์จะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาคดีฆ่าน้องชมพู่นักข่าวพยายามไปถามลุงพลลุงพลรู้สึกยังไงลุงพลเขาตอบยังไงมาฟังหน่อยนะครับ
จริงแล้วเนี่ยเรื่องของความคืบหน้าเรื่องของคดีเนี่ยหลังจากที่เอาทุกคนที่เกี่ยวข้องเข้าเครื่องจับเท็จไปแล้วแล้วก็มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยนะ
คือเขาบอกว่าจะแปลข้อมูลเสร็จสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวสิบห้ากุมภาพันธ์นี้ก่อนสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ก็คือวันแห่งความรักคือสิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย

ทีมข่าวคุณติฮะวันนี้ลงพื้นที่ไปเมื่อวานนะฮะเมื่อวาน
ไปถามลุงพลลุงพลผ่านมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย
ลุงพลคิดว่ายังไงถ้าเกิดจะมีการออกหมายจับ
ลุงพลตอบมาบอกว่าโอ้ถ้าตำรวจเขามีหลักฐาน
คงจับลุงพลไปนานแล้วไม่ต้องรอเวลานานขนาดนี้หรอกนะฮะ
ถ้าหากจะออกหมายจับยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพลแน่นอน
ลุงพลมั่นใจนะฮะส่วนเรื่องกระแสข่าวที่ว่า
ลุงพลเคยไปขอน้องชมพู่กับครอบครัวน้องนะฮะ
เพื่อมาทำเรื่องของศัยศาสตร์ต่างนานาเนี่ย
เพราะชมพู่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยมีอายุมีวันเดือนปีเกิด
ที่มันได้ตามที่ลุงพลต้องการเนี่ยลุงพลว่ายังไง
ลุงพลบอกว่าผมยืนยันผมไม่เคยไปขอ
มีเพียงแม่ชมพู่ที่พูดเองในช่วงแรก ค่ะ
พูดเองนี่พูดยังไงพูดพูดว่าจะให้หรือยังไง
นี้คือ ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะแต่ว่าทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย
เลื่อนไปก่อนเป็นวันอังคารเพราะว่าตอนนี้เดินทางมา
ต้องการจะเดินทางไปหาตำรวจก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปพร้อมกับลุงพล
นายตั้มจะถึงบ้านกกอกวันนี้บ่ายสองโมงก็ไม่น่าทัน
เดี๋ยวรับทราบข้อกล่าวหาไปพร้อมกันวันพรุ่งนี้

ขึ้นแน่นอนครับไม่พลาดอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเราต้องไปดูให้เห็นกับตา
เหมือนทุกครั้งนะพี่ ก็เห็นแต่แม่ชมพู่นะพูดตอนนี้ช่วงแรกแรกบอกว่าวันเดือนปีเกิด
นู่นนี่นั่นมันมันสามารถทำนู่นนี่นั่นได้ครับผมเองไม่รู้เลยไม่รู้จัก
ก็ไม่ได้วิตกนะครับครับไม่ได้ตกกังวลเพราะว่า
ตำรวจเขาทำตามหน้าที่นะถ้าเขารู้ว่า
เขามีหลักฐานอะไรที่สามารถเชื่อมไปถึงคนทำผิดได้
เขาก็ต้องทำครับ ประเด็นขึ้นแน่นอนที่ว่า
คือทนายตั้มเขาจะเดินทางไปที่ภูเหล็กไฟนะ
เดี๋ยวลุงพลบอกว่าจะขึ้นไปด้วยส่วนเรื่องของเอาน้องชมพู่ไปทำคุณสายมนต์ดำอะไร
ลุงพลโยนกลับไปที่แม่ชมพู่ว่าแม่ชมพู่เป็นคนพูดเองในช่วงแรกว่า
วันเดือนปีเกิดของน้องชมพู่ได้แต่ประเด็นนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าค่ะ
การเสียชีวิตของชมพู่นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอาตัวน้องเนี่ย
ไปทำเรื่องของคุณสัยศัยศาสตร์ต่างๆที่มีการตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ นะครับอืม
อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะน่าจะทำให้ลุงพลเนี่ยลำบากใจ
แล้วก็ทนายตั้มเองก็ลำบากใจนะคะเรื่องของทนายตั้ม
แกมีสำนักทนายความอยู่ที่สมุทรสาครใช่ไหมสมุทรสาครเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมเข้มงวดสูงสุดอะไรก็ว่ากันไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เดินทางมาจากจังหวัดสีแดงเข้มเหล่านี้
เวลาจะไปไหนเนี่ยหนึ่งต้องขอหนังสือเดินทางสองเวลาท่านจะไปเข้าจังหวัดอื่นเนี่ย
ท่านต้องถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันใช่ไหมอันนี้เป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะคะ
ก่อนที่จะลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกเนี่ยทนายตั้มค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กเลยบอกว่าคือก่อนหน้านี้เขาประสานกับแพทย์แล้วก็หัวหน้าฝ่ายควบคุมโรค
สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอน
จากว่าทนายตั้มมาจากจังหวัดที่มีพื้นที่เสี่ยงก็คือสมุทรสาคร
นอกจากนี้ยังไปตรวจหาโควิดแล้วนะคะนำใบขออนุญาตเดินทางออกจากจังหวัด
ยืนยันต่อเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งด้วยนี่ค่ะมีการโชว์ผลตรวจโควิดนะคะ
ว่าไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้า แต่ที่เป็นประเด็นและทนายตั้มมีการตั้งข้อสังเกตค่ะ
ทนายตั้มบอกว่าเหตุไฉนเล่าจู่ๆเมื่อวานเนี่ยมีมีนิติกรจากสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร
โทรศัพท์มาแจ้งบอกว่าถ้าทนายตั้มจะเดินทางไปพื้นที่บ้านกกอกมุกดาหาร
ทนายตั้มต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันไม่อย่างนั้นจะแจ้งความดำเนินคดี
ทนายตั้มก็เลยตั้งคำถามกลับไปนะคะบอกว่าเอ้าแล้วทำไมช่วงก่อนหน้านี้ที่ติดต่อไป
ทำไมไม่แจ้งเตือนตั้งแต่แรกเล่านะคะเพราะการกระทำแบบนี้สองมาตรฐานหรือไม่
ทนายตั้มแกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครล่ะคุณคิดว่าเปรียบเทียบกับใคร
คุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะน่า คุณอัจฉริยะบ้านแกอยู่พระประแดง อ๋อ
จังหวัดสมุทรปราการก็เป็นพื้นที่สีแดงเหมือนกันถูกไหมคะสีแดงเหมือนกันแล้วทำไมอะ
ทำไมไม่มีการคือกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันนะคะ ไม่ได้ตรวจโควิดก่อนไปบ้านน้องชมพู่ด้วย หรือข้อกำหนดของทางจังหวัด
ไม่ได้กักตัวสิบสี่วันด้วยแล้ววันรุ่งขึ้นไปโผล่ที่จังหวัดสระบุรี
ลักษณะการกระทำแบบนี้สองมาตรฐานหรือเปล่าแต่ว่าผู้ว่ามุกดาหารยืนยันชัดเจนนะคะ
ทนายตั้มถ้าเกิดว่าจะไปมุกดาหารทนายตั้มต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
ครับ นะคะส่วนเรื่องคดีน้องชมพู่ทนายตั้มบอกว่า
ไม่รู้สึกกังวลที่จะทำคดีนี้เราก็ถามก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะไม่ถูก
ไม่กลัวโดนต่อว่ากลัวโดนตำหนิเหรอแกบอกว่าไม่กลัวนะคะ
เพราะต้องทำตามพยานหลักฐานคือตอนนี้ชัดเจนเลยนะคุณผู้ชม
แกเนี่ยตอบรับไกลจากลุงพลว่าเดี๋ยวจะช่วยดูคดีนี้
แต่ยังไม่ตอบรับอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นทนายความส่วนตัวให้กับลุงพล
เพราะทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปภูเหล็กไฟก่อน
ไปดูอะไรอีกนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยรับปากลุงพลนะคะ

ใช่ค่ะ ครับ ขณะที่เมื่อวานนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติภูผายนขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ในจุดที่พบศพน้องชมพู่แหละครับแล้วก็พิติครับ
นักข่าวไทยรัฐของคุณผู้ชมเนี่ยขออนุญาตนะฮะ
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ขึ้นไปกับเขาด้วยคือเป็นการไปจุดนั้นครั้งแรก
ในรอบหลายเดือนครับแต่ปรากฏว่า ไปเจอเครื่องเส้นไหว้ครับนะฮะ
เอ๊ะเจ้าหน้าที่ย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามคนขึ้นไปนะ
แล้วเครื่องเส้นไหว้มันไปได้ยังไงนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
แล้วก็เจ้าปลาส้มเจ้าปลาส้มมันเป็นสุนัขของน้องชมพู่ครับ
เดินเท้าจากสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ตรงจุดที่พบศพน้องชมพู่โดยพบว่าการขึ้นไปในครั้งนี้
มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับคุณผู้ชมครับหลายเดือนมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ทั้งสภาพอากาศต้นไม้ใบญาติที่ขึ้นปกคลุม
และเมื่อไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่ครับไปเจอนมเปรี้ยวเจาะแล้วหนึ่งกล่อง
ที่สำคัญมันเป็นรสชาติที่น้องชมพู่ชอบซะด้วย
ขนมที่ยังไม่ได้แกะหนึ่งห่อและส้มสองลูกมีทูบปักทิ้งไว้
โดยส้มนั้นนะครับพบว่าเริ่มจะเหี่ยวแห้งแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจุดนี้แหละฮะ
สอบถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ระบุว่าการไปยังจุดที่พบศพนั้นต้องประสาน
และแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง ไม่ใช่ใครจะขึ้นไปได้โดยพลการ
ส่วนของที่พบวางทิ้งไว้ตรงจุดพบศพน้องชมพู่นั้นนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครเอามาวางเอาไว้
ห้ามเด็ดขาดไม่ให้ใครบุคคลอื่นเข้าไปยังจุดที่พบศพน้องชมพู่
กว่าคดีจะสิ้นสุดนะฮะขณะที่ชาวบ้านเนี่ยเล่าบอกว่า
หลังเกิดเหตุนะคดีน้องชมพู่เนี่ยก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปจุดที่พบศพอีกเลย
แม้กระทั่งจะไปหาของป่าก็ตามนะครับก็จะไม่ไปยังจุดนั้น
จึงทำให้คือพี่ติก็ตั้งข้อสงสัยแหละนะฮะว่าไอ้พวกที่แอบขึ้นไปมันจะเป็นพวกหมอผี
หรือมาทำพิธีอะไรหรือเปล่า นะครับแต่บางส่วนก็มีความเห็นแบบนี้บอกว่า ครับ
อาจจะเป็นกลุ่มของนางรำที่ศาลเจ้าแม่โสระพีซึ่งเคยไปบนขอโชคลาภจากน้องชมพู่
คือได้ผลสำเร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะเอาของมามามาไหว้นะครับแล้วก็ยังมีพิธีนั่งสมาธิตรงจุดพบศพด้วย
ขณะที่ทีมข่าวสอบถามลุงพลลุงพลบอกว่าทราบว่าเป็นพี่คนหนึ่งเอ้าลุงพลรู้นะ
บอกเป็นพี่คนหนึ่งนักข่าวนะที่อยู่ในตลาดแล้วเขาไปกันหลายคนด้วยนะครับ
คือไปขอโชคขอลาบแล้วสมหวังก็เลยเอาขนมเอานมไปให้น้องชมพู่ฮะ
เขาห้ามขึ้นไปนะครับเจ้าหน้าที่ดูดีๆเพราะว่ามันมีเรื่องของพยานหลักฐานในพื้นที่
แม้ว่ามันจะเกือบปีแล้วก็ตาม นะฮะ อืม ครับ